สนับสนุนโดย Smart ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ ผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้น หอมนาน หอม Smart Active Fresh
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ อืมกลับมาเจอกันวันจันทร์วันฝนตก สด ให้เยอะ
แองจี้ไม่มา กลับไปที่ลำปาง แองจี้กลับบ้าน ลำปางให้นางกลับบ้านกับช่องนางก่อนแล้วกันเนาะ
นะครับนะฮะเอ้าไปข่าวแรกวันนี้ก่อนนะครับเรื่องราวของ หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ถูกเป็นลักษณะเหมือนทอมเนี่ย นะครับไปล็อกคอแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยจ่อยิงนะครับ อืม
ภายในวัดนิมมานนรดีนะครับที่บางแคหนึ่งกรุงเทพมหานครครับ
จึงได้มีการไปตรวจสอบนะฮะก็ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพวงจรปิดนะครับ
ซึ่งปรากฏว่า ผู้ชมดูนะครับจะมีเหตุคนร้ายเนี่ยลงมาจากรถ
แล้วก็เนี่ยฮะ ล็อกคอแล้วก็ยิงนะครับ แล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ออกไป
ที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะอยู่บริเวณลานจอดรถหน้าพระอุโบสถนะครับเชื่อมกับทางเดินทางเข้าออก
กุฏิพระสงฆ์ในวัดดังกล่าวนะฮะไปพบศพนางสาวลินลดาพัฒนพันธ์

อยู่ในสภาพนอนหงายจมกองเลือดสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวนุ่งเกงวอร์มขายาวสีดำ
มีบาดแผลนะฮะถูกยิงที่ศีรษะด้านหลังทั้งหมด สามถึงสี่ นัด
ข้างกันครับไปพบรถเก๋งทะเบียนยหญิงผอพึ่งห้าสองแปดแปดกรุงเทพมหานคร

โดยมีตระก้าเข้าของที่ใช้ใส่บาท
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมเนี่ยนะครับจำนวนสี่ปลอก
มีหัวกระสุนปืนขนาดเก้ามมหนึ่งนัดหล่นกระจายพื้นอยู่นะครับ
จึงได้มีการเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
จากการสอบสวนนะครับนางสาวมณีรัฐศรีธรราชอายุห้าสิบสองปีนะฮะ
เป็นแม่บ้านของผู้ตายที่ไปด้วยกันเนี่ยเปิดเผยบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยนะครับมีอาชีพค้าขายกระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้าทางออนไลน์
ออกจากบ้านพักนะครับมาพร้อมกับตนเอง
มาตอนเช้ามืดมาใส่บาทที่วัดแห่งนี้
จังหวะที่มาถึงสังเกตเห็นรถอเนกประสงค์
ที่นั่งสีดำไม่ทราบทะเบียนครับ

จนสุดท้ายเนี่ยใส่บาทเสร็จเรียบร้อย

ก็มีคนร้ายลักษณะเหมือนกับเป็นธอมหนึ่งคน
อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีครับ

หมวกอำพลางใบหน้าเดินลงมาจากรถ

พร้อมเอาปืนจ่อนะฮะแล้วก็ยิงใส่ศีรษะสี่นัด

นี่คือเป็นรถของผู้เสียชีวิต

เบื้องต้นนะฮะเจ้าที่ตำรวจทราบข้อมูลนะครับ
ปัจจุบันผู้ตายนั้นยังไม่มีสามีแล้วก็ลูก
จะใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนสาวคนสนิทที่บ้านพัก
แล้วก็แม่บ้านทั้งหมดเลยสามคนนะฮะอยู่ด้วยกัน
จากการสอบสวนจากกล้องวงจรปิดภายในวัดนะพบ
รถของคนร้ายเนี่ยซึ่ง อยู่ไกล
นะฮะตอนนี้ก็ติดตามเบาะแสได้เรียบร้อยแล้วนะครับ

ตำรวจตรีหญิงสิริวัลสำเร็จสินนะฮะ
ภูมิครับหมู่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาเข้า
ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาไปมอบตัวนะฮะ
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภศรีประจันทร์ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เบื้องต้นนะฮะก็รับสารภาพครับว่าเหตุที่ทำไปเนี่ยนะฮะ

ผู้ตายเนี่ยพยายามจะขอเลิก

เพราะว่าผู้ตายนั้นไปมีคนอื่น
เธอเองก็พยายามติดตามสะกดรอยตามอยู่ตลอดเวลา
ตอนเลิกกันเนี่ยนะฮะทางฝ่ายของผู้ตายเองเนี่ยก็ทวงทรัพย์สินคืน นะครับ อืม
แล้วตัวธอมคนนี้เนี่ยนะฮะเกิดความแค้น
ก็มีการไปต่อว่าต่อขานมีการหาเรื่องหาราวกันมาก่อนหน้านั้น
จนกระทั่งฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไปร้องกับทางที่ทำงาน
ของทางตำรวจหญิงรายนี้เนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยถูกตั้งคณะกรรมการสอบ
ก็น่าจะเป็นความแค้น ก็นั่นแหละเขาบอกว่าคบกันมาปีนึง
คือเอาง่ายคือเขาก็ยอมรับวันนี้ที่เขาให้เมื่อเมื่อมามอบตัวเนี่ย
เขาก็ยอมรับนะพี่หนุ่มว่าเขารับสารภาพว่าคบหาดูใจ
รู้จักแล้วคบหาดูใจกันมาประมาณหนึ่งปีโดยช่วงคบกันเนี่ย
เอาตรงก็มีปัญหามีปากเสียงกันมาตลอดแหละเนื่องจากผู้ก่อเหตุ
ก็คือเป็นตำรวจใช่ไหมครับเนี่ยผู้ก่อเหตุคือหน่อย
เอาง่ายภาษาชาวบ้านคือหน่อยแล้วก็ชอบระแวงจนสุดท้ายเนี่ย
ผู้ตายอย่างที่พี่หนุ่มเมื่อกี้เล่าไปหมดแล้วว่าจะเลิกผู้ตายเนี่ยก็จะเลิก
ปรากฏแล้วก็ทวงสิ่งของให้เอามาคืนเถอะไอ้ของที่เราอยู่ด้วยกันมาปีนึง
ที่ซื้อด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเอามาคืนอืมปรากฏว่าเขามีการนัดหมายกันแล้วนะฮะ
วันที่ยี่สิบสองกันยายนเนี่ยจะมีการเอาของมาคืนเอาสิ่งของมาคืน
มาเคลียร์กันให้หมดแต่ช่วงที่เลิกกันเนี่ยสิ่งที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาโกรธแค้นเหลือเกินเขาพบว่าผู้ตายเนี่ยไปแจ้งเรื่องนี้กับผู้บังคับบัญชาของเขา
ว่าเรื่องนู้นคือเอาเรื่องส่วนตัวไปแจ้งกับผู้บังคับบัญชาของเขา
ก็เลยทำให้เนี่ยแหละทำให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยกลัว
กลัวที่สุดคืออะไรเขาเป็นข้าราชการใช่ไหมกลัวตัวเองจะโดนตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เขาก็เลยบอกว่าโอเคล่ะเมื่อข่าวมันไปถึงไกลเขาก็เตรียมพร้อมที่จะยอมมอบตัวอยู่แล้ว
คือคนผู้ก่อเหตุนะฮะเขาก็พร้อมที่จะยอมมอบตัวอยู่แล้ว
ก็เอาง่ายนั่นแหละคดีนี้ก็คือรักสามเศร้า

คือในมุมของทางฝ่าย ตำรวจหญิงในนี้เนี่ยนะก็บอกว่าเป็นรักสามเศร้า
แต่ทีนี้ ทางฝั่งของผู้หญิงที่เขาเลิกไปเนี่ยเขาเลิกเขาถือว่าเขาเลิกไปแล้ว
แล้วเขามีคนใหม่แล้วก็ถือว่าจริงแล้วก็
แต่สามเศร้าก็ไม่เออมันน่าจะจบไปแล้ว

เพราะว่าเอาง่ายคือผู้ตายเนี่ยก็แบบว่าเหมือนไป

ตำรวจตรีหญิงสิริวัลสำเร็จสินนะฮะ
ตำแหน่งก็คือผู้บังคับหมู่ฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาเข้าด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อืม อืม

อันนี้มันอุดอาจเกินไปว่าในวัดแล้วปรากฏว่าคนคนนั้นเพิ่งตักบาทเสร็จ
รู้สึกว่าจะยิงที่หัวไปสามถึงสี่นัดนะ
แล้วก็พอจะเดินออกแล้วยิงอีกนัดหนึ่งแล้วไปโดนที่ขาของของผู้ตายเขาด้วย
โอ้โห มันก็โหดไปไหมอะ
โหดคือวันนี้คนพูดถึงกันเยอะคือโหดเกิน
คือหลายคนติดตามกันมาก็คือโหดกันเกินไปมันก็แบบว่า
เหรอเดี๋ยวนี้รักกันขนาด มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เออดีแล้วอย่ามีผัวมีเมียกันเลย
น่ะ เขาจะบอกว่า ตัวเองเป็นโสด อยู่ไงอุ้ย เหรอจริง

ด่าอยู่แล้วมันเอาปืนตีเอาเหรอเธอ

เขา รักแล้วก็ให้อย่างเดียว ใช่ไหมไม้เม้ยคุณก็ให้ อีหนูอีเลวอีบ้า อ้าวท่านผู้ชมฮะสิบเก้ากันยายนผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราติดตาม
กันมาเกี่ยวกับการชุมนุม

แล้วก็อย่างที่บอกสิ่งหนึ่งที่ทุกเด็กทุกคนทำกันก็คือการปักหมุด
เขาขออนุญาตใช้คำว่าปักหมุด

ปักหมุดคณะราชปรากฏว่าวันนี้หลายคนก็ถามว่าหมุดไปไหนแล้ว
เมื่อวานเขาเคลียร์เขาเคลียร์สนามหลวงกันเนี่ย

คือจุดที่ปักหมุดของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์เนี่ย

โดยที่มีปูนซีเมนเนี่ยเทปิดทับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเขาใส่ตั้งแต่วันที่สิบเก้า แล้วก็เซอร์ไพรส์คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าโอ ค่ะ
ล่ะจะมีการเคลื่อนกำลังมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลปรากฏว่าไม่มีการเคลื่อนกำลังมาที่ทำเนียบ
รัฐบาลแล้วเขาก็แบบว่าโอ้ขอพบองค์คมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นก็คือเรื่องของเขา
เพราะฉะนั้นนะฮะหมุดทั้งหมดเนี่ยหลายคนก็ถามอ้าวแล้วหมุดเนี่ย
มันโดนเอาออกไปช่วงไหนเขาก็บอกวันนี้ทางไทยรัฐอินสตาแกรมบอกว่า
ยังไม่มีความชัดเจนว่าหมุดเนี่ยถูกถอดออกไปช่วงไหน
เนื่องจากกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาปิดปิดพื้นที่นะฮะ
ปิดพื้นที่ไม่ให้เข้าสนามหลวงตั้งแต่ประมาณสักสี่
สี่ทุ่มจนถึงตีห้าของวันที่ยี่สิบกันยายนแล้วก็ได้เปิดประตูรั้วอีกครั้งเนี่ยเมื่อตีห้า
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าร่องรอยของปูนเนี่ยก็ถูกเททับไปก็มันเหมือนยังสดอยู่เป็นปูนยังสดอยู่
ปรากฏว่าอย่างที่เรารู้กันว่าสนามหลวงเนี่ยอยู่ใกล้โบราณสถานวัดพระแก้วเนี่ยถือเป็นโบราณสถาน
สนามหลวงนี่ก็ถือว่าเป็นแบบจุดสำคัญหลายอย่างพอสมควร
เขาก็พูดกันตั้งแต่วันแรกล่ะที่จะเอาหมุดหมุดไปปักแล้วล่ะว่าเฮ้ยมันมีความผิดนะ
ถ้าคุณเอาหมุดไปปักเนี่ยมันมีความผิดนะเหมือนทำลายทำลายแบบว่าโบราณสถานหรือเปล่า
ตรงจุดตรงนั้นนี่นี่วันที่เห็นไหม นี่แพนกวินแพนกวิน
เพนกวินคือคนซ้าย คุณรุ้งคนขวา เพนกวิน รุ้งนะแล้วก็พรามพรามที่ไหนเธอ แล้วก็มีคุณรุ้ง
ไม่รู้อันนี้ พรามมาจากไหน นี่พรามมีพรามด้วยปรากฏว่าเอาละอย่างที่เรารู้กันว่า เออ
ถ้าสมมุติเราติดตามกันนะครับจากกรณีแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
นำกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าพื้นที่สนามหลวงในวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
แล้วก็ฝังหมุดคณะราชที่สองนี่เป็นหมุดคณะราชที่สองนะฮะ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยเขาเตือนอยู่แล้วว่า เฮ้ยระวังนะ
ระวังนะว่ามันผิดกฎหมาย
รู้สึกตอนแรกเบื้องต้นเขาบอกว่าสองกระทรวงที่สองจุดที่เขามีสื่อเอา
เอาคือหนึ่งกรทมกรทมดูแลพื้นที่สนามหลวงอยู่แล้ว
เขาบอกกระทรวงศึกษาธิการ นะฮะ เขาเตือนอยู่แล้วด้วยว่า
มีความผิดตามพรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุแล้วก็พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ สองห้าศูนย์
เนื่องจากว่าบุกรุกสนามหลวงซึ่งเป็นโบราณสถานแล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียน
นอกจากนี้มีการขุดพื้นที่เพื่อฝังหมุดเนี่ยนะฮะ
วันนี้ผู้อำนวยการกองโบราณคดีคุณสถาพรเที่ยงธรรม
ในฐานะตัวแทนกรมศิลปากรเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความ
เกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับพรบโบราณสถาน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวานนี้กรุงเทพมหานครแล้วก็สำนักงานเขต
พระนครเนี่ยได้แจ้งความกับพนักงานสอบสวนสนชนะสงครามครับ
ในกรณีดังกล่าวในฐานะผู้แจ้งความที่หนึ่ง
ส่วนตำรวจเนี่ยถือเป็นผู้แจ้งความที่สอง
เนื่องจากอะไรเนื่องจากกรมศิลปากรเนี่ย
ได้จัดให้สนามหลวงเนี่ยเป็นสมบัติของชาติฮะ
แล้วก็ส่วนรวมที่อยู่ในการดูแลของกรทมนะ
เพื่อไม่ให้ประชาชนใช้ออกกำลังกายหรือพักผ่อนหย่อนใจ
แล้วการขุดเจาะต่างเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนถ้าเอาจริงเนี่ย
ถ้าสมมุติจะไปขุดเจาะต้องขออนุญาตจากกรมศิลป์ก่อน
เมื่อเกิดการชุมนุมหรือขุดขึ้นมาเนี่ย
จึงถือว่ามีความผิดซึ่งอันนี้เขาเตือนกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะฮะ
ตามกฎหมายอาญาของหน่วยงานเลย
ฉะนั้นกรมศิลปากรจึงถือว่าเป็นผู้แจ้งความที่

สำหรับข้อหาอ้าวข้อหาอะไรล่ะ
ข้อหาในการมีการแจ้งความครั้งนี้ว่า
ไอ้การไปปักหมุดคณะราชดรที่สองเนี่ย

พรบโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปะวัตถุและพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ

ผู้ใดบุกลุกโบราณสถานหรือทำให้เสียหายทำลาย
ทำให้เสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์
ซึ่งโบราณสถานต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี

หรือทั้งจำทั้งปรับหนักเหมือนกันนะฮะ

โทษของการบุกรุกทำลายโบราณสถานจะหนักขึ้นเป็นจำคุกไม่เกินสิบปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับ

ถ้าโบราณสถานแห่งนั้นเป็นโบราณสถานที่ได้ขึ้นทะเบียนแล้ว

เขาบอกว่าอ้าวมันจะเป็นอะไรที่จะไปเอาผิดเด็กได้

กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยซึ่งรายงานว่า
นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงเนี่ยแก่นำกลุ่มเสื้อหลากสีเนี่ย
จะนำคณะผู้แทนประชาชนไปแจ้งความดำเนินคดี

แล้วก็ผู้ปลาใสในฐานความผิดดังกล่าว
สำหรับโทษของกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
เป็นการหมินพระบรมเดชานุภาพจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี
แต่ก็โอเคก็ต้องยอมรับว่าทุกอย่างยุติกันไป

ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงไม่มีอะไรเลยจริงจริงครับนะนะคะ
ก็รอดูกันต่อไปว่าจะอย่างไร

ยี่สิบสี่ จะมีอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ยี่สิบสี่ตุลา

มีการเคลื่อนไหวแล้วนะคะหลังจากที่เกิดกระแสดราม่าในเรื่องของ
กรณีบริจาคเงินบริจาคช่วยไฟป่าทางภาคเหนือนะคะ
เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตกันมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
ท่ามกลางกระแสกดดันจากสังคมที่เรียกร้องให้ออกมาชี้แจงยอดบริจาคสิ
แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายว่ามันต้องโปร่งใสนะ
ชี้แจงกรณีดังกล่าว
บอกว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง
ทีมงานและผู้คนในชีวิตจริง
แล้วก็จะยังคงทำต่อไปเรื่อย
วันนี้เนี่ยแวะเข้ามาเพื่อจะมาขอบคุณ
สำหรับกำลังใจที่หลั่งไหลเข้ามาตลอด

สำหรับเพื่อนที่ปรารถนาดีกับเขา
ยินดีที่จะรับรู้เรื่องราวจากทางผม
ผมมีสี่ประเด็นที่อยากจะสื่อสารดังนี้

เงินที่ผู้มีจิตศรัทธาสมทบเข้ามาในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน
จำนวนเต็มคือ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์
โดยไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
ขณะนี้ได้ทำเป็นโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม
ที่จะช่วยบรรเทาปัญหาหมอกควันไฟป่าอย่างยั่งยืน

โดยมีที่ปรึกษาเป็นพระครูธีระสุตพฤษ
เจ้าอาวาสวัดผาล่าจังหวัดเชียงใหม่

นักขับเคลื่อนด้านสิ่งแวดล้อมที่มีประสบการณ์
ร่วมตัดสินใจในทุกขั้นตอน
หากท่านใดที่ต้องการจะมีส่วนร่วม

ที่ผ่านมาได้ให้ความร่วมมือเต็มที่

แต่เรายังคงลงมือทำงานจิตอาสา

ขอบคุณทุกกลุ่มทุกพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้พวกเรา
เข้าไปเรียนรู้ด้านการพัฒนาสังคม
เพราะทุกที่ที่ไปทุกคนที่ได้เจอ
ทำให้ได้เรียนรู้อะไรใหม่เสมอ
ข้อที่สี่ขออภัยอีกครั้ง
หากสิ่งใดที่เคยทำหรือสื่อสาร
ทำให้ท่านเกิดความไม่สบายใจ

เพราะด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้ว
ไม่มีเจตนาจะว่าหรือให้ร้ายต่อใคร
และยินดีน้อมรับทุกถ้อยคำ

ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนทำให้ครอบครัว

พัฒนาทั้งกายและจิตใจมากขึ้น

จะยังคงใช้ชีวิตออฟไลน์
และยังไม่กลับมาใช้โซเชียลมีเดียอีกสักระยะ
แต่ตนจะลงมือทำเพื่อสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง
เพื่อป้องกันปัญหาบรรเทาหมอกควันไฟป่า
อย่างยั่งยืนสำหรับปีถัดไปในทุกสัปดาห์
เพราะปัญหานี้เรื้อรังมากว่าสิบปี
คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหมดไป

ก็ไม่ได้มีการชี้แจงอะไร

อันนี้เหมือนแบบ ล่าสุดในอำเภอแม่ริมเขาออกมาแล้วไง

เป็นเรื่องที่สังคมต้องการการชี้แจง จริง

เก่ามาคุยกันสักนิดนึงนะ

นึกออกไหมแต่นายอำเภอบอกว่าเออหล่อนายอำเภอก็ไม่ได้หิวด้วยถูกต้องไหมล่ะ
มาคุยให้มาคุยกันก่อนใช่ไหม มาคุยกันก่อนสิ เขาบอกว่าอำเภอแม่ริมเนี่ยยืนยันว่าจะดำเนินคดีอยู่นะอย่าเพิ่งคิดโปรเจกต์ใหม่ คุยกันก่อนนั่นไง
เจกต์เก่าช้อนยังไม่มาเคลียร์เขารออยู่มานานแล้วไง เออรักไม่มีเงื่อน
รักไม่มีเงื่อนไขนะ รักรักแบบว่ารักมีสบริษีกรันนะเออคือเขาแบบว่า อำเภอเขาว่ายังไงอะเธอ
ก็รัก รักไม่มีเงื่อนไขไง ก็รัก รัก เอาของเก่าก่อนเนาะ รักไว้ก่อนแป๊บนึง
อำเภอก็ดำเนินคดีแบบไม่มีเงื่อนไขเหมือนกัน
ว่าเขาก็ยังคงที่จะทำ อีกแล้วเหรอ ก็ต้องก็ต้องก็น่า คืออาจจะต้องออกมาชี้แจงอีกทีหนึ่งอะเนาะ คืองงมาก
คุณชอยต้องออกมาชี้แจง
รักไม่มีเงื่อนไขเพจเขาเพิ่งมีคนถูกใจอยู่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบสองคนเพิ่งจะเริ่มกันมาเลยเนี่ย
แล้วก็มีการ ลงว่า ใครอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาจะหาจัดหาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเทคโนโลยีที่ใช้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นที่ต้องการอย่างเครื่องเป่าหน้ากากเครื่องสูบน้ำมาอีกนางไม่มีเงื่อนไขว่ะ อืม

ช่วยตัวเองแบบว่าจะแบบเอาตรง
เขาจะสนับสนุนโครงการใหม่ขึ้นมาเฉยเลย โครงการเก่ายังไม่ได้ แก้เลย ช่วย ตัวเองแบบ ไหนเหรอ

นายอำเภอก็ออกมาพูดว่ายังไงเธอเห็นป่ะ

จรที่แม่ริมเนาะเขายังรออยู่เนอะ

ไงเนี่ยในเพจเขามีรูปที่เขาแบบลงพื้นที่ไปช่วยคนนั้นคนนี้
ในเพจเริ่มมาเนี่ยรูปแรกหน้าปกเขาสิบห้ากันยาเพิ่งมาเลย
เขาบอกว่าไฮโซชอช้างกับดารานอนหนูวอแหวนเกิดอุบัติเหตุเหรอ

นี่ไงนี่ไงเธอ ไฮโซชอช้าง

หนูเพิ่งดูภาพเขาเมื่อวานนี้เอง

อะไรวะ น้องเห็นเมื่อวานนี้อยู่แต่รูปเขากลับมาหรือยัง

อืม อุ้ยจริงด้วย

เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าเรา กำลังพูดถึงใครอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา มาเล่าให้ ฟังเรื่องนี้อีกที แป๊บหนึ่งก่อนค่ะ อ่า อ่าอ่า เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวขอไปสืบความแป๊บหนึ่งก่อน ผิวดูกระจ่างใส
ใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน ติดต่อไม่ได้นะ

เมื่อกี้นี้ข้อความเรายังไม่ได้ยังไม่ได้คำตอบที่

พยายามจะติดต่อคนที่ส่งมาหาเราอยู่นะคะ

เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าติดต่อได้เดี๋ยวเราค่อยลากว่ากัน
เขาบอกว่ามีมีคนส่งมาบอกว่าอะไรมีอุบัติเหตุกับไฮโซกับอ่า

ชนวงงไปหมดแล้วเนี่ย อุบัติเหตุรถยนต์

ว่างั้น ไม่ได้หนัก

ย่อยนะใต้เขาทะเลคลื่นสูงมากนะคะของไป ที่สหรัฐก็เหมือนกัน
เฮอริเคนแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาประกาศเตือนภัยพายุหมุนเขตร้อนเบต้าค่ะ
ที่มีความเร็วลมสูงสุด เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กำลังเคลื่อนตัวเตรียมเข้าพัดถล่มรัฐเท็กซัสที่เมืองวิกตอเรีย
ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กันยายนตามเวลาท้องถิ่นค่ะ
ก่อนจะมุ่งหน้าไปยังเมืองฮุสตันโดยย้ำว่าประชาชนกว่า สิบ ล้านคน
อยู่ในเส้นทางพายุเบต้าต้องปฏิบัติตามความจำเป็นทั้งหมดเลย
เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินจากระดับน้ำที่จะเพิ่มสูงขึ้น
นายจอห์นเบลเอ็ดเวิร์ดผู้ว่าการรัฐลุยเซียนานะคะ
ก็โพสต์ข้อความให้ประชาชนเร่งเตรียมความพร้อมรับมือกับพายุเบต้า
ที่มีความเสี่ยงจะเกิดฝนตกหนักรวมทั้งภัยจาก Storm Surge นะคะ
ผู้ว่าการรัฐเท็กซัสก็ระบุบอกว่าศูนย์บริหารรัฐเท็กซัส
ก็ยกระดับการเตือนภัยเป็นระดับสองหรือว่าเพิ่มการตอบสนอง
หลังจากทางการท้องถิ่นพยากรว่าจะเกิดฝนตกต่อเนื่อง
ที่ปริมาณน้ำฝนมากกว่า ห้าร้อย มิลลิเมตร

ก็อาจจะเกิดพายุธนโดได้ด้วยนะคะ

เอาพายุจะมาอีกเถอะ เดี๋ยวจะมีอีกแล้วนะ ถอนหายใจหนัก ชื่ออะไรนะ

แต่ก็ส่วนใหญ่มันไปโดนที่แบบเหนืออีสานเนอะ
กรุงเทพเรายังรอดจริง

เรื่องราวของ สุนัขบางแก้วนะเป็นเจ้าของเนี่ยเขาไปแจ้งความนะครับ
เมื่อวานนี้โทษนะฮะวันนี้คุณผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวเขารายงานบอกว่านางสาวฤทัยรัฐวงวิวัฒน์นะฮะ
อายุสามสิบแปดปีเนี่ยเป็นเจ้าของบังกะโลในเมืองกระบี่นะครับ

เข้าไปแจ้งความกับทางตำรวจที่สภ.เมืองกระบี่นะครับ
เนี่ยแหละฮะ หลังจากที่ สุนัขที่เขาเลี้ยง
ลุมขย่ำจนกระทั่งมัน ตายเนี่ย ลุมกัดมันอะ ดูดิบางแก้วมันน่าสงสารน่ารักนะ ก็มันก็สู้มันก็ลุย มันจะไปสู้ไงมันตัวใหญ่ๆมันกัดเนาะ อุ้ยน้องแบบอื ม บางแก้วปกติมันก็กัดอยู่แล้วเนาะ แต่มัน สู้ร็อตไวเลอร์ไม่ได้เนาะ เขาก็ดุอยู่แล้ว
สาวรุทัยรัฐเนี่ยได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิดออกมาเปิดให้ดูนะครับ

รถไวเลอร์สามตัววิ่งเข้ามาที่ด้านหน้าของบังกะโล

โทษฐานที่มึงมาช่วยแมวก็ไปกัดสุนัขบางแก้ว

หลังจากนั้นเนี่ยมันไปนอนตายอยู่ที่หลังเคาน์เตอร์นะคุณผู้ชมครับ

หมดเนาะ ของอาม่าเคยเลี้ยงที่ที่บ้านสวน พี่เคยจะซื้อมาแล้วก็ช่างแต่งหน้าพี่บอกว่าอย่าซื้อนะถ้า
ถ้าสมมุติฉันซื้อมาเลี้ยงน่ะมันจะไม่ยอมเข้าไปแต่งหน้าให้ฉัน
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะรถไวเลอร์สามตัวมันไปไล่กัดไก่
พอไปกัดไก่เสร็จมันไปเห็นแมวมันก็ไปไล่กัดแมวอีก
ทีเนี้ยไอ้เจ้าบางแก้วตัวนี้เนี่ยนะฮะ

พยายามจะไปไล่รถไวเลอร์รถไวเลอร์มันก็ไม่สนแล้วไง
มันก็โดดใส่แล้วก็ขย่ำเลยเนี่ยนะฮะสุดท้ายตายนะครับ
ทางเจ้าของก็บอกด้วยว่าวันเกิดเหตุตนเองออกไปทำงานที่รีสอร์ทในตำบลอ่าวนาง
พอกลับมาถึงบ้านช่วงหัวค่ำเนี่ยนะฮะก็พบว่าบางแก้วเนี่ยสุนัขของเขาเนี่ย
นอนจมกองเลือดอยู่หลังเคาน์เตอร์พอจับดูปรากฏว่ามันตายซะแล้วนะฮะ
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูว่าสุนัขเนี่ยตายเพราะอะไร
ก็พบว่ามีรถไวเลอร์สามตัวเข้ามา
ไปสอบถามเพื่อนบ้านชาวต่างชาตินะฮะซึ่งอยู่ห่างไปสามร้อยเมตร
ซึ่งตนก็มองว่าการที่เจ้าของสุนัขปล่อยมาแบบนี้เนี่ยมันอันตราย

จึงนำเรื่องราวทั้งหมดไปแจ้งความนะครับ
ช่วยติดตามตัวเจ้าของสุนัขนั้นมารับผิดชอบด้วย
เนี่ยดูสิฮะโถน่าสงสารมันนะ

แต่มันมีอีกข่าวหนึ่งคุณที่จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันเสาร์

หลวงปู่ที่หายไปในแม่น้ำโขงนะ

เขาหายไปตั้งแต่วันที่เก้านะฮะ
หลวงปู่ถาวรที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือมันเกิดที่ขนโขงเจียม
หลวงปู่ถาวรที่บอกว่าทางไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ย
ก็ได้มีการนำเสนอมาอยู่แล้วว่า
วัดตรงนี้อันนี้เป็นพระรูปที่สามแล้วล่ะ

จากแบบว่าบางคนเขาเอาว่าไอ้ตรงนั้นเป็นอาถรรพ์นะ

แบบว่าปลูกกุฏิทับกับที่ของพญาน่องพญานาคอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นหลวงปู่ถาวรอายุหกสิบสองปี
พระลูกวัดป่าห้วยหมากเนี่ยตำบลโขงเจียม

ก็มีคนพบเราย้ายกลับไปกันสักนิดนึง

พบจีวอนไฟฉายรองเท้าของหลวงปู่
อยู่ในป่าเขาหากันมาเกือบเก้าวันครับ ใช่

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ได้รับประสานจากทางชาวบ้านแล้วนะฮะ

ซึ่งมันสุดเอาจริงๆมันมันเลยออกไปมันไม่ได้อยู่ในเขตไทยไง อืม
แม่น้ำโขงมันท่านเกิดกั้นไทยลาวใช่ไหมคือเลยออกไปในใน
ในพื้นที่เขต สปปลาวนั่นแหละก็ต้องเอากลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
เรื่องที่เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่า
ตามความเชื่อหรือเปล่าไม่น่าเชื่อเลย
จริงแล้วเจอตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะฮะ
อย่างที่บอกอีกหนึ่งเรื่องคือคุณโรเบิร์ตสายควัน
ไปตรวจเนี่ยเจอ วรรณโรคปอด
ผู้ป่วยหนักโรคสูงผู้สูงอายุเนี่ย

คนที่ไปเยี่ยมคนป่วยเป็นวรรณโรคอย่างคุณโรเบิร์ตเนี่ย
ถ้าไปเยี่ยมในเวลาสั้นนะฮะ

เพราะฉะนั้นคนที่ไปเยี่ยมคุณเลอบทตอน

ต้องรอประมาณสักสองสามเดือนแล้วเข้าไปตรวจซิว่า
มีเชื้ออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
ส่วนคนใกล้ชิดกับผู้ป่วยในระยะแพร่เชื้ออยู่ในสถานที่ปิด
หรืออยู่ห้องผู้ป่วยนานนานหรืออยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย

คนที่ได้รับเชื้อจะไม่แสดงออกอาการทันทีนะฮะ
บางทีเนี่ยคนที่ได้รับเชื้อเนี่ยเข้าไปเชื้อจะอยู่ในระบบระยะแฝง

ซึ่งวรรณโรคเนี่ยเป็นโรคติดต่อนะ
เราลืมกันไปแล้วใช่ไหมว่าวรรณโรคเนี่ยมันคือโรคติดต่อนะฮะ
วรรณโรคเนี่ยเป็นโรคติดต่อจากคนสู่คน
ที่เชื่อว่าไมโครแบคทีเรียเนี่ยสามารถติดต่อกันได้โดยง่ายด้วยซ้ำไป
ผ่านระบบทางเดินหายใจไอหรือจาม
ก็คล้ายกับโควิดเหมือนกันถูกต้องไหมล่ะ
เชื้อเนี่ยจะรออยู่ในอากาศได้หลายชั่วโมงพอสมควร
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่หลายคนเขาก็เตือน
เราแสดงความเสียใจกับพี่โรเบิร์ตอยู่แล้ว
แต่ขนาดเดียวกันคนตอนนึง
ก็บอกแล้วคนไปเยี่ยมคุณโรเบิร์ตกันเยอะมาก

ช่วงนั้นเป็นประมาณเดือนนึงเนาะใช่ไหมฮะส่วนใหญ่
แล้วเขาก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลช่วงหลัง

คนที่ไปเยี่ยมไข้คุณโรเบิร์ตสายควันเนี่ย
ลองไปตรวจวรรณโรคปอดกันหน่อยนะ
เพราะว่าคือผมเองเป็นหนึ่งในคนที่ไปเยี่ยม

ผมไปยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สิงหาเดือนหนึ่ง
วันนี้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม

เข้าโรงพยาบาลหมอก็เลยจับตรวจปอดแล้ว

รับเชื้อมาโดยที่ยังไม่รู้ถูกไหมฮะ

ไปตรวจเลือดเสร็จปุ๊บเราจะรู้ว่าเรารับเชื้อมาหรือเปล่า

ถ้าหากว่ามีรอยของโรคเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยก็คือ
ก็ก็อาจจะเผยก็คืออาจจะแบบแพร่แพร่ไปให้คนอื่นได้อีก
แต่อย่างนี้เนี่ยสมมุติว่านะสมมุติว่าวันนี้ผมไปเยี่ยมคุณโรเบิร์ตมา
แล้วผมก็ได้รับเชื้อมาแต่รอยโรคผมยังไม่เกิด อืม
รอยโรคไม่เกิดผมก็ยังไม่สามารถแพร่เชื้อได้นะ
ลูกเลิกก็จะไม่ติดผมนึกออกไหม
แต่เมื่อไหร่ที่มีรอยไอปอดฝ้าหรือแบบอะไรอย่างนี้
อันนั้นเริ่มแพร่แล้วอืมเอ่อ
แต่ว่าพอเรารู้ว่าเราไปตรวจเลือดแล้วก็อาจจะต้องหนึ่งเนี่ยต้องดูเรื่องของการป้องกัน
อาจจะมีการกินยาป้องกันหรืออะไรก็อ่า
อะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะต้องมีการปรึกษาแพทย์

ต้องรอสองถึงสามเดือนต้องรอ เข้าไปตรวจอีกทีนึง ใช่ต้องรอ
ผมก็ต้องรออีกสองสามเดือนแต่ผมไปช่วงเวลาประมาณสัก
ผมว่าผมนั่งคุยกับพี่เบิร์ตเนี่ยครึ่งชั่วโมง

แล้วผมก็ออกมานั่งอยู่นอกบ้าน

ไปเยี่ยมพี่เบิร์ตนะในช่วงนั้นอะไรอย่างนี้
ก็วิธีตรวจก็จะมี สามสี่ วิธีถูกไหม

ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามีอาการของวรรณโรคด้วยถูกไหมคะ
ตอนนั้นยังเข้าใจว่าเป็นเชื้อของมะเร็งก่อน

ที่แบบเริ่มมีอาการที่ปอดเยอะขึ้น
ใช่แต่แต่ผมเชื่อว่าแกเป็นวัณโรคมาตั้งแต่แรก

ผมเชื่อว่าแกเป็นวรรณโรคแต่แรก

แล้ว แกก็รักษามาตลอด แล้วแกก็รักษา

อย่างที่บอกกันนะฮะก็ว่ากันไป

เขาก็จะฟ้องนางบอกนางอดทนมาละสองปี

เรียกดังด่ามาแล้วเนี่ยสองปี

ลุมด่านางทั้งหลายเนี่ย
ที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่านางในทางเสื่อมเสียเนี่ย
นางบอกนางอดทนมาแล้วเนี่ยสองปีไม่จบ

ที่มีการคนส่งมาขอโทษนางทางอินบ็อกซ์เนี่ยแหละ

โหหลานแมทพิรณีเนี่ยไปโรงเรียนแล้วใช้นามสกุลเดียวกับแมท

อุ้ยจริงเหรอ ใคร
คือหลังเนี่ยกลายเป็นว่าที่นางไปฟ้องคนอะ

คือแบบว่านางอดทนมาสองปีแต่หลังเนี่ย
เริ่มไปขุดพ่อขุดแม่ขุดอะไรนางมาด่าขึ้นด่าขึ้นอะไรอย่างนี้
เธอก็บอกว่ามันไม่ไหวแล้ว
คือแบบว่าเริ่มไปขุดพ่อขุดแม่เนี่ยล่าสุดอย่างเงี้ย
ถ้าสมมุติเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงมีครูไปถามในห้องว่า
อ้าวใครเป็นหลานเมียน้อยบ้าง นี่ โอ้โห
มันก็บอกว่าเออเรื่องนี้ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
การบูลลี่เป็นจำนวนมากพอสมควรนะ
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปเรื่องนี้เนาะ ค่ะเอาอีกอันหนึ่งอันนี้ อิงอิง อิง
ก็ยังอยู่กันต่อเนื่องนะคะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
แล้วงงมากจริงนะรถเมย์ไม่ค่อยเข้าใจอันนี้ว่าคืออะไรนะ

คนก็ยังจับตามองอยู่ทุกการเคลื่อนไหวเลยสำหรับอิงอิงอิงนพัฒน์นะคะ
ซึ่งก็มีกรณีกับคุณธัญญาธัญเรศหลังจากที่กระแสเริ่มเงียบไป
อิงก็เริ่มเคลื่อนไหวค่ะในโลกโซเชียลกลับมาบ่อยขึ้นหน่อย
เจ้าตัวก็โพสต์ภาพประกาศความโสดค่ะ
พร้อมระบุบอกว่าเริ่มใหม่นานแล้ว เพราะผู้ชายมันสละเอแล้วจุดจุดจุดจุดจุด
ไม่มีคนให้ข่าวข่าวลืมออก
นอกจากนี้ยังคอมเมนต์เผยถึงการโดนเพื่อนรักหักเหลี่ยมว่าศูนย์ ทับศูนย์
หมดคำจะพูดเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เพื่อนสนิทเราไปกินกันมารับหลังห้าห้าเป็นงงง
ตอนนี้เราก็งงเขียนอะไรนะงงมาก
ต่อมาก็ได้โพสต์คลิปแปลงฟันโชว์
ระบุแคปชั่นบอกว่าความไม่เก็ตก็คือเป็นงง
งานนี้ก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจมากมาย
อิงอิงก็เข้ามาตอบว่ารออีกด้านพลิกค่ะ

ติ๊กต๊อกเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีคนตามเขาอยู่แล้ว

แกรมมาบางทีมันจะมีหน้าฟีดหนึ่งที่มันชอบขึ้นนะพี่

นางเต้นอยู่แล้วนางชอบเล่นออนไลน์อยู่แล้ว นางออกกำลังกายเหรอ
ติ๊กต๊อกในติ๊กต๊อกหรือว่าอะไรอย่างนี้

อเขาดังอยู่ใน จริงๆคนเขาจะดังอยู่แล้ว แล้วแปรงฟันเมื่อกี้คืออะไร ไม่เข้า

ขึ้นมาแค่นั้นเองไงคนก็ลองมาตีประเด็นว่ามันรวม
ความไม่เก็ตก็คืองงก็คือเปิ่นมันก็เป็น
ก็คือเป็นงงเอาเป็นงงตอนเมื่อกี้ก็คือเป็นงง

นางก็คงจะใช้ชีวิตของนางปกตินั่นแหละ
ว่าวันนี้เพื่อนคนนี้ไปกินกับกิ๊กของงานคนนี้

ไม่รู้ว่าเขาอยู่อย่างนี้เกาขอนแก่น
คุณเขาทัดหูคือเป็นชื่อนามสกุลหรือว่า

เป็นแบบบางคนก็อาจจะเป็นชื่อย่อตัวเอง

มีภูเขาชื่อทัดหูหรืออะไร

เชิญ
เป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ในประเด็นของไม้พิรัตกับซาร่าคาซิงกินี

แล้วก็เป็นพ่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย

หลังจากที่ซาร่าเนี่ยไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับ

ทำไมเตะออกจากคอนโดล่ะ ทำไมเต
ออกจากคอนโด แม็กเวล เฮ้ย

ล่าสุดนะครับคุณไม้ก็โพสต์ภาพกับลูกชาย
พร้อมข้อความว่าการที่ลูกบอกว่าไม่รักเรา
ยังเจ็บน้อยกว่าการที่ลูกคิดว่าเราไม่รัก

งานนี้ก็มีแฟนคลับและคนในวงการเนี่ย

คือวันนี้ก๊อฟเขาออกมาคุยกับคุณใช่ไหมล่ะ

เพราะลูกทำเพื่อลูกไม่ได้รับความ
แบบทำยังไงก็ได้ไม่ให้ลูกรับความกระทบกระเทินทางใจอะ

ส่วนก๊อฟเนี่ยก็เห็นน้องเนี่ยทนได้

เมื่อถามว่ามีข่าวว่าไม้เป็นโรคซึมเศร้า
บอกว่าน่าจะเป็นภาวะเครียดมากกว่า

เหมือนมีอะไรในใจมาตลอดนะ
ถ้าไม่ประคองอาจจะทำอะไรได้
เพราะฉะนั้นต้องมาเจอนะเมื่อถามถึงคลิปของน้องแม็กเวลที่เออซาร่าเขาไลฟ์ซาร่าชอบไลฟ์อยู่แล้วเดี๋ยวนางก่อคล้ายเสื้อผ้าเดี๋ยวนางก่อคล้ายหนุนคล้ายนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่าหลาน
เขาเชื่อใจหลานเพราะบางทีก๊อฟมันชอบไปรับหลานมาเล่นนะ

ก๊อฟตัวติดหลานชอบซื้ออะไรซุปเปอร์ฮีโร่อะไรให้หลานใส่อะไรอย่างเงี้ย นะครับ
บอกหลานไม่มีทางพูดคำนี้

เขาเป็นคนร่าเริงและสดใส
วันนี้ที่เห็นต้องมีคนไปพูดบอก
แต่เด็กไม่น่าจะพูดออกมาเองได้

ทำไมรู้จักรถหรูอะ

แล้วบอกว่าเนี่ยอยากได้

เพราะว่าเขาไม่อยากให้ใช้ของฟุ่มเฟือยอะไร

บอกว่าสาเหตุอันหนึ่งที่ทะเลาะกันคือ

เขาบอกเด็กเนี่ยมันจะต้องเรียนรู้วิธีการเติบโตที่แบบใช้เงิน

เห็นหกข้อเรียกร้องจากซาร่าได้ปรึกษาคนในครอบครัวและประกอบกล่าวว่า

เขาบอกว่าแต่ไม้ตัดสินใจเป็นหลัก

ก๊อฟเองก็บอกเขาก็ใช้แค่นั้นนะฮะเรื่องคาใจเกี่ยวกับประเด็นคุณภาพชีวิตล่ะ
เพราะไปทำให้คุณภาพชีวิตเขาต่ำลงก็อยากให้คุณภาพชีวิตลูกเท่าเดิม
ถ้าไปอยู่ภูเก็ตแต่ยังมีค่าเทอมเท่าเดิมแล้วก็ไม่อยากให้ลูกเนี่ย
ย้ายที่เรียนความจริงเนี่ยทำไม ไม่อยู่ใกล้กันล่ะ ครอบครัวจะได้ช่วยกันดูแลทั้งหมด
ทางครอบครัวของไม้ด้วยเขาได้ช่วยดูแลด้วยนะฮะก็เขาถามว่า
เมื่อถามถึงข้อความที่ก๊อฟเนี่ยเขาเคยโพสต์เอาไว้ก่อนเข้านอนลองให้ส่องกระจกนะ
เขาบอกก่อนเข้านอนเนี่ยลองให้ส่องกระจกก๊อฟกล่าวว่ารู้สึกว่าน้องโดนกระทำเยอะ
รู้สึกโกรธถามว่าในฐานะพี่นะฮะ เขาบอกอย่างนั้น อย่าให้นึกดูบ้าง
ทำไมทำกันแบบนี้ ไม่เกมแต่ก็คือชีวิต รวมถึงเด็กเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
แถมยังมาไลฟ์อีกไม่ใช่สิ่งที่ควรทำส่วนตัวไม่รู้อีกฝั่งทำงานอะไร
ซึ่งเขาพูดอย่างนี้นะไม่รู้อีกฝั่งทำงานอะไรไม่ว่าเราจะมีมากมีน้อย
แต่การดูแลเด็กคนหนึ่งคือเราต้องช่วยกันเพื่อให้เห็นถึงความพยายามนะฮะ
เมื่อถามว่าอยากจะบอกอะไรไหมอีกฝั่งก๊อฟกล่าวว่าอยากให้คิดให้มาก
เพราะว่าเป็นลูกของทั้งสองคนเอาจริงนะแล้วก็เป็นไปได้ไหมที่ไม่มีไม่มีคนรอบข้าง
พูดว่าทำไมพ่อเตะออกจากคอนโดวันนี้มันเป็นประเด็นกันจริงๆเขาบอกว่ามันก็ไม่รู้ว่าเด็กอยู่ดีมันจะพูดเองได้ยังไง
เชื่อว่าเด็กจะพูดได้ ทางนัก คุณหมอที่เป็นจิตแพทย์เด็กเล็กเลยเนี่ย ไม่เชื่อ
บอกว่าไม่มีทางคือเด็กที่จะเข้าใจคำว่าเตะออกจากคอนโด
ด็กจะใช้คำว่าไล่ก็ไล่ไง แต่พอใช้คำว่าเตะออกจากคอนโดเนี่ยมันเป็นคำที่ผู้ใหญ่พูด อืม
เด็กอายุประมาณห้าหกขวบเนี่ยต้องมีคนไปปลูกฝังแน่
หรือมีการพูดคำนี้ให้ได้ยิน จนกระทั่งเขาออกมาพูด

มีเห็นมีคลิปหนึ่งเขาตัดภาพที่พี่สัมภาษณ์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ

เรื่องกรณีที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าตัว
ถ้าเป็นถามผู้หญิงว่าถ้าสมมุติให้ผู้ชายมานั่งตรงนี้มานั่งคุยกันพร้อมกันเอาไหม

บางทีมันก็จะ เข้าใจ คือทางฝั่งคุณ ซาร่าเนี่ยเขาก็บอกว่า
มาได้เลยใช่ไหม คือผมก็บอกว่า ผมบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพยายามเอาคุณก๊อฟมาคุณไม้เนี่ยมาคุย
เขาบอกให้เข้ามาด้วยเลยไหมก็จะได้มาคุยกันเลย
มาพร้อมกันทีเดียวในขณะที่ผู้ชาย คุณไม้บอกว่า
ผมคิดว่ามันไม่สมควรการที่คนสองคนจะมานั่งเจอกันในรายการอะไรอย่างนี้
แล้วเขาบอกว่ามันออกไปในสื่อแล้วบางทีในอนาคตที่ลูกเขาโตขึ้น

แต่ในมุมที่คุณไม้เนี่ยหรือว่าเรื่องที่มันออกมาสู่สาธารณชนเนี่ย
บางคนก็บอกว่าไม่ห่วงลูกหรือไงทำไมสองคนออกมาให้ข่าวกับสื่ออย่างนี้
ทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากการที่ทางคุณซาร่าเนี่ยได้มีการออกมาให้ข่าวตั้งแต่แรก

ให้ข่าวตั้งแต่แรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดพาดพิงว่า
คุณก๊อฟคุณไม้เนี่ยไป ขอ ร้องศาลขอให้เป็นพ่อถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย เขาขอมาตั้งสองสามเดือนแล้วนะไม่ได้เพิ่งขอนะ
ซึ่งคุณซาร่าเนี่ยเป็นคนออกมาพูดนะแล้วก็ออกมาในรายการเนี่ยแหละก็มาพูดพูดแต่คุณ
แกเลยต้องออกมาพูดบ้างเพราะ ว่าก่อนหน้านี้เคยมีกรณีแบบนี้แต่คุณไม้ไม่เคยพูดเลย คุณไม้ก็ถูก ด่ามาหกปีไงแต่วันนี้ไม่ใช่ไม้คนก่อนไงวันนี้เป็นไม้คนใหม่ไงที่แบบโอเค อืม เออแกไม่พูดเลยจริงๆเนาะ จริง ต้อง พูดเนาะ
ต้องต้องสู้ต้องออกมาชนเพื่อลูกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยออกมาพูดเพราะเดี๋ยว คือปกตินางยอมนางยอมมานานอะไรก็ได้เมื่อก่อนเนี่ยไหมอะแต่หลังๆมันคงจะมีอะไรที่ทำ
เขาต้องพูดแล้วเพราะไม่งั้นวันหนึ่งอย่างที่พี่หนุ่มเคยบอกไปว่า
วันหนึ่งมันจะต้องมีฟางเส้นสุดท้ายเรื่องอะไรนั่น
มันมีฟางเส้นสุดท้ายที่แบบแม่งทำกันอย่างนี้เลยเหรอวะ

คุณไปนั่นไงเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ไม่

คือโรเบิร์ตสายควันเนี่ยก็ได้เสียชีวิตด้วยโรค
อย่างที่บอกไปนะฮะวรรณโรคลงปอดเนี่ยนะครับ
และในที่สุดทำให้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตลง
ด้านคุณบอลเชิญยิ้มก็เผยว่าก่อนที่คุณโรเบิร์ตเนี่ยจะเสีย
ได้โทรศัพท์มาหาแล้วบอกว่าโรเบิร์ตมาเข้าฝัน

ฝากอิมกับพี่บอลนะให้บอก
กับพี่บอลแล้วก็ภรรยาเขาด้วย

จริงตามที่หนูได้บอกพี่บอลทุกอย่างเลย

นับจากวันนั้นเนี่ยนะฮะที่พี่บอลเนี่ย

ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งที่เขาปากอิ่ม

จำคำพูดทุกคำพูดของพี่โรเบิร์ต

นั่นไง นี่ไงเธอในนิมิต

กลัวอิมจะโทรมาหาผมแล้วเมื่อคืนพี่มดดำมาหา

ขนาดเดียวกันเนี่ยนะ

ข้อที่สองนี้เอาบอกว่าให้เข้มแข็งกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอก